ดูเรื่องของความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง ใจกันก่อนนะฮะมาเลย

ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางมาท่องเที่ยว

แต่ก่อนหน้านี้เขาเล่นน้ำกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อยากจะไปฉีดสู้แต่คงสู้เขาไม่ได้นะ

ทำเอาถนนเสน่หานุสรที่ยาวเกือบห้าร้อยเมตรนะคุณ

นักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน

ก็แน่นอนฮะบนเวทีมีแสงสีเสียงกิจกรรมละมากมายนะฮะ
ดีเจดังเอ็มซีดังจากทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันสร้างความสนุกสนาน
ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
เรียกว่าก็สนุกชุ่มฉ่ำกันทั่วทั้งเมืองเลย
สมการรอคอยมาสามปีคุณ

เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่
และจังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

พาไปประตูสู่ภาคอีสานอย่างโคราชกันหน่อยค่ะ

ถูกต้องค่ะแล้วปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะ

เอาเลิกเอาชัยตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นแล้วค่ะ
มีการเชิญพระคันธราชขึ้นสู่ราชรถนะคะ
แล้วก็เคลื่อนขบวนแห่รอบตัวเมือง
ไปที่ลานอนุสวรีเท้าสุระนารีค่ะ

ใช่ชาวบ้านนะสองข้างทาง
ก็มารอรวมถึงโปรยดอกดาวเรือง
มีการส่งน้ำเพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ครับ

ทีนี้ดูบรรยากาศเช้าวันนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
แหมเราทั้งสองคนนี้ไปร่วมแจมด้วยได้เลย

ชาวบ้านเขาก็แต่งตัวแบบสีสันสดใสมากนะคะ
มีการส่งน้ำแห่ส่งน้ำพระคู่บ้านคู่เมือง
กราบสการะอนุสวรีเท้าสุรนารี
บรรยากาศเช้าเนี่ยก็เป็นไปด้วยความคึกคักเหมือนกัน
ส่วนเย็นนี้เนี่ยช่วงสักหกโมงเย็น
จะมีพิธีอันเชิญขบวนแห่พระคันธราช
ก็มีการลอดซุ้มประตูเป็นประตูชุมพลเนี่ยนะคะ
ใช้ผ้าทองผ้าเงินยาวห้าร้อยห้าสิบห้าเมตร
นี่แหละค่ะให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันลากจูง
ไปตามถนนสายต่างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็มากราบไหว้ย่าโมด้วยนะคุณนะ
หลายคนก็ถือเลิกถือชัยตรงนี้แหละฮะ
ในวันปีใหม่ไทยในการมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปดูบรรยากาศที่เพชรชบูรณ์กันบ้าง

มีชาวบ้านมาทำบุญตักบาทส่งน้ำพระกันอย่างคึกคักนะครับ
แน่นหน้าลานหอเพชรบูรณ์อินทราชัยนะฮะ

ชาวบ้านยิ้มหัวเราะสนุกสนานร่วมกับกิจกรรมนะครับ
พอเสร็จประเพณีมหาสงครานที่เริ่มต้นขึ้นนะฮะ
ก็มีการนี่แหละฮะกลองยาวปะแป้งแม่

แล้วก็เตรียมถังน้ำปืนฉีดน้ำเครื่องเสียงเครื่องดนตรี
สาดความชุ่มฉ่ำคลายร้อนกันนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ถนนบุรกรรมโกวิทหรือว่าถนนข้าวโพด

สองฝั่งถนนถูกตกแต่งซุ้มเล่นน้ำ
ด้วยต้นแล้วก็ฝักข้าวโพดนะฮะ
โดยมีพิธีเปิดให้เล่นน้ำในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเล่นน้ำกันแล้ว
แล้วก็แน่นอนต้องส่งน้ำพระกันก่อนนะครับ
ไปดูบรรยากาศของเมืองกรุงเก่าพระนครสิทธิยากันบ้างนะฮะ
ที่นี่เขามีขบวนน้องช้างสิบเชือก
ทาแล้วก็เพ้นสีสร้างสีสันตามตัว
นางรำเสียงดนตรีนี่คึกคักมากเลยนะครับ ประชาชนก็แน่นอนใส่เสื้อลายดอกเหมือนกับน้องช้างเนี่ยที่เขียนลายดอกไม้เต็มตัวไปหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการนำตุ๊กๆ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระนครสิทธิยา
ในการรับนักท่องเที่ยวมาร่วมขบวนกันด้วยนะครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์บรรทุกถังน้ำ
เข้ามาเล่นสาดน้ำได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงนี้นะฮะ

ก็ให้เล่นน้ำเลนซ้ายสุดของถนนเท่านั้น
เพราะเขามีการแบ่งถนนให้สัญจรกันด้วยนะครับ
โดยบริเวณถนนอู่ทองตั้งแต่ช่วงด้านหลัง
จวนผู้ว่าราชการจังหวัดไปจนถึงหน้าโรงพยาบาลพระนครสิทธิยานะฮะ

เนื่องจากมีการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
ตรวจค้นอาวุธเพื่อป้องกันเหตุนะครับ
รวมถึงจะมีการจัดเตรียมเรือฉุกเฉิน

ยังมีอีกหลายสถานที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศกันนะครับ
ที่เชียงใหม่กันหน่อยไหมล่ะคะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
โอ้โหว่าเชียงใหม่ปีนี้จะคึกคักขนาดไหนคนเชียงใหม่ไง

ค่ะถ้าเกิดคิดถึงบรรยากาศที่เชียงใหม่อยากปิ๊กบ้าน
ดูบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะคะผู้สื่อข่าวของเรารอพร้อมอยู่แล้ว
โอ้โหสดใสมากคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะ

เห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันที่ขวงประตูท่าแพล
ในขณะนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
พ่อค้าแม่ค้าชาวเชียงใหม่ออกมาเฉลิม
ฉลองเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนมากนะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็มีพิธีสำคัญค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
อันเชิญพระพุทธรูปสำคัญ
เพื่อออกแห่ให้ประชาชนได้สักการะในช่วงเทศกาลด้วย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงเช้ากันก่อนเลยค่ะ
ไม่นับนะคะปีพุทธศักราชให้นับเป็นพศถ้ามี Google ตัวช่วยได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศการพิธีอันเชิญ
พระพุทธสิหิงขึ้นรถบุษบก
และนักท่องเที่ยวได้ส่งน้ำสักการะบูชา
เป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาลสงกราน
คำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งในส่วนของ นายนิรัตน์พงศิทธิถาวรนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีอาราธนาอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์
ประดิษฐานบนรถบุษบกศรีเมืองเชียงใหม่
เพื่อออกแห่ให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวค่ะ
ได้ส่งน้ำสักการะบูชาเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
โดยมีส่วนราชการพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมาร่วมงานจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะบรรยากาศภายในวัดก็ยังมีการตกแต่งตุงล้านหน้าต่าง
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าช่วงงานประเวณีปีใหม่เมือง
ทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณเตยค่ะหรือว่านางสาววิภาวีพิสารบุรณะอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครบอกว่า
รู้สึกปราบปลื้มดีใจนะคะที่ได้ร่วมพิธีอันเชิญพระพุทธสิหิง
และร่วมเทศกาลสงกรานปีใหม่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่ากว่าสามปีแล้วนะคะที่ไม่มีการจัดงานแบบนี้
ส่วนปัญหาเรื่องของฝุ่นควันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าวิกฤตของฝุ่นควันนั้นไม่ได้หนักอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
สามารถใช้แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นได้ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการที่ใช้ชีวิตหรือท่องเที่ยวที่นี่สักเท่าไหร่ สำหรับพระพุทธสิหิงค์หรือที่นิยมเรียกทั่วไปว่า
พระสิงห์นั้นเป็นพระพุทธรูปสำคัญ
และพระพุทธศรีหิงนั้นก็ยังเป็นที่รู้จักของ
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
นิยมมากราบไหว้สักการะบูชา
เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะอีกทั้งก็ยังมีความเชื่อว่า
อำนาจบุญบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศรีหิง
จะโดนบันดาลให้บ้านเมืองเกิดความร่มเย็นเป็นสุข
ฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์อาหารสมบูรณ์
และกระจัดภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงที่ร้ายแรง
ให้เบาบางคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ขวงประตูท่าแพรกันบ้างนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต
ของชาวจังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
และชาวต่างชาติออกมาท่องเที่ยวนะคะ
บรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากเลย
สิ่งที่ต้องพกมาด้วยที่ขวงประตูท่าแพรในช่วงนี้
ก็คือปืนฉีดน้ำถังน้ำอุปกรณ์น้ำอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นน้ำต่างนะคะ
แม้ว่าปีนี้จะมีหมอกควันปกคลุมเมืองเชียงใหม่
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อุปสรรคของนักท่องเที่ยวเลยนะคะ

ทำให้ชาวล้านนาลืมสถานการณ์เรื่องของหมอกควันกันไปอย่างชั่วคราวเลยทีเดียว
มีการตั้งจุดแจกจ่ายน้ำบริเวณโดยรอบ
มีอุโมงค์น้ำที่ทำขึ้นมาแล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างก็มาเล่นน้ำในจุดนี้เพื่อเป็นการคลายร้อนกันจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
รอบคูเมืองเชียงใหม่นั้นมีการขุดลอกคลองต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยได้เล่นน้ำได้นำน้ำ
รอบๆคูเมืองเนี่ยนำมาเล่นน้ำสงกรานต์ได้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวพอสมควรขณะเดียวกันค่ะ
ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดพิธีเทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ข่วงประตูท่าแพมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งที่นี่ค่ะชาวเชียงใหม่นักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นี่ก็จะเริ่มเฉลิมฉลองเล่นน้ำสงกรานต์กัน สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้
ใครที่อยู่ใกล้ๆกับเชียงใหม่ก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยว แล้วก็ร่วมเล่นน้ำกับชาวเชียงใหม่ได้เลยนะเจ้า
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แหมกึ๊ดเติงเลยอยากไปแอวสงกรานต์เจียงใหม่อยากปิกบ้านแต่ก่อนนะตอนเด็กๆนะ
ขบวนแห่พระพุทธศรีหิงผ่านหน้าบ้านเลย จะได้ส่งน้ำพระในวันนี้นี่ไง
เมื่อกี้เห็นแล้วก็โอ้สาธุคิดถึงบ้านเนอะ แล้วดูบรรยากาศ
คุณวิมวลวันวันนี้งามแตะแตะนะเจ้าเป็นสาวเหนือนะเจ้าใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะจากภาคเหนือจากเชียงใหม่ไปอีสานกันบ้าง
ต้องพาไปที่นี่ขอนแก่นคุณผู้ชมฮะถนนข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะ
โอ้โหคนเยอะมากนะครับเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวนะฮะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็รอรายงานอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดนะซึ่งคุณบอมอภิวัตสุยานางผู้สื่อข่าวของเรา
โอ้โหแต่งกายหล่อแบบนี้รอรายงานแล้วเชิญครับ เชิญคุณบอมนะฮะ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศงานสงกรานต์ทางภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้
เริ่มต้นวันด้วยการทำบุญตักบาทรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ
ที่เย็นวันนี้จะมีพิธีการเปิดถนนข้าวเหนียวอย่างเป็นทางการให้พี่น้องประชาชน
นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับข้างซึ่งจากการคาดการณ์นะครับ
คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ถนนข้าวเหนียวทะลุหนึ่งแสนคนต่อวันครับ
บรรยากาศประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้า
ที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่
ที่จะให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำสงกรานกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อเมืองขอนแก่นนำพี่น้องในจังหวัดขอนแก่นร่วมกันทำบุญตักบาท
รดน้ำขอพรผู้สูงอายุเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย
และในเวลา สิบสี่นาฬิกาที่จะถึงนี้นะครับจะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธพลับที่วัดธาตุพระอารามหลวง
หลักเมืองขอนแก่นครับสำหรับจังหวัดขอนแก่น
สำหรับในการพื้นที่เล่นน้ำสงการโดยเฉพาะนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่มาร่วมงาน
และที่สำคัญนะครับยังเป็นงานที่ปลอดแอลกอฮอลเป็นประจำทุกปี
ซึ่งเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการซ้อมแผน
ในการระงับเหตุความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในงานครับ
ซึ่งช่วงเย็นวันนี้จะมีพิธีเปิด
ประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน ดอกคูณ เสียงแคน และถนนข้าวเหนียว
อย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของถนนข้าวเหนียว
ก็คือการเล่นคลื่นมนุษย์ที่จะเริ่มในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่มาร่วมเล่นน้ำ
แล้วก็เล่นคลื่นมนุษย์เนี่ยนับหนึ่งแสนคนต่อวัน
โดยเราได้พูดคุยกับนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์

ปีนี้ได้จัดขึ้นนะครับ
โดยแบ่งพื้นที่เป็นสองพื้นที่ด้วยกัน
ก็คือบริเวณพื้นที่เสาหลักเมือง
แล้วก็บริเวณพื้นที่บึงแก่นนคร
ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง เมษายนนี้นะครับ
และบริเวณสารหลักเมืองก็จะมี
การแสดงกิจกรรมการละเล่น
มุ่งเน้นในเรื่องของศิลปะ
และการสืบสารขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น
ด้วยการจัดแสดงดนตรีวัฒนธรรม

แห่งความทรงจำความสนุกในการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ขอนแก่น
ภายหลังจากสถานการณ์โควิดขี้คายลง
คู่ไปกับการรดน้ำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเชิญมาประดิษฐานไว้ที่เดียวกัน
รวมถึงการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่น่าสนใจ

ด้วยน้ำจิตน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่งดงามตลอดไปครับ อย่างไรก็ตามนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นมั่นใจว่างานสงกรานต์ที่ขอนแก่นปีนี้
กลับมาจัดอีกครั้งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เข้ามาร่วมงานไม่น้อยกว่าสามแสนคนนะครับ
และจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
และถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการที่จังหวัดขอนแก่นจะกลับมาเป็นเมืองแห่งความสุข
ความประทับใจที่อัดแน่นไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ความสนุกสนานของผู้ที่ได้มาเยือนนะครับ
ซึ่งพี่น้องชาวขอนแก่นต่างก็ตื่นเต้น
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาจัดงานอีกครั้งครับ
พร้อมบอกว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน
เชิญชวนให้มาเที่ยวงานสงกรานต์ที่ขอนแก่นในปีนี้ครับ เรารู้สึกดีใจที่ได้มาจัดงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โควิดผ่านมาสามปีนะคะ ชาวบ้านทุก
มีความยินดีตั้งแต่วันที่แปดเราไม่หยุดเลยนะคะ ใช่ค่ะ พร้อมต้อนรับทุกนักท่องเที่ยวทุกที่ที่จะมาในเมืองขอนแก่นนะคะลูก คุณผู้ชมครับ

เพื่อที่จะรองรับเจ้านักท่องเที่ยว
ที่จะมาร่วมงานในถนนข้าวเหนียวในเย็นวันนี้นะครับ
ซึ่งในเวลา สิบสองนาฬิกาก็จะมีขบวนแห่

คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น
หรือว่าในจังหวัดใกล้เคียงสามารถเดินทางมา
ร่วมงานประเพณีสงกรานที่จังหวัดขอนแก่นนี้ได้

คลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาคืนนี้ได้ครับ
อภิวัฒน์สุยานางรายงานสดที่เสาหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ